ธานีนะครับเป็นเรื่องราวสลดครับที่เกิดขึ้น
ปรากฏว่ารถไฟทับร่างคนคือแหลกเละเลยนะฮะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุ

บริเวณชุมชนเก่าจานสามตำบลหมากแข้ง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบหลังจากรับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกรถไฟทับร่างจนเละเลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบครับ

ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
อายุประมาณสักสี่สิบรูปร่างท้วมๆหน่อย
เท่าที่สังเกตจากรูปภัณฑ์สันธารนี่ฮะ
อันนี้เป็นรอยสักหน้าอกด้าน ขวามีรอยสักคล้ายกับรูปดอกไม้ อ๋อค่ะ
เผื่อว่าถ้าหากว่าใครมีญาติหรือว่ากำลังตามหาคนหายอา
ลองดูข้อมูลนี้หน่อยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์
เพราะตอนนี้ยังติดต่อยาติผู้ตายไม่ได้
เสื้อแขนยาวสีดำครับกางเกงยีนขายาว
ถูกขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามสาม กรุงเทพหนองคายเนี่ย
ชนแล้วก็ทับร่าง เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
ยังไม่สามารถระบุตัวตนผู้ตายได้นะครับ
ตอนนี้ก็นำร่างแล้วก็ชิ้นส่วนของร่างเนี่ย
ไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีก่อน
ในขณะที่ชาวบ้านในชุมชนเก่าจานสามครับ
นางสมัยบอกว่าเมื่อตอนช่วงเช้า
เด็กวัยรุ่นเขามาปั่นจักรยานกันออกกำลังกายตรงจุดนี้
คุณป้าบอกว่าเด็กตะโกนบอกป้ามีคนโดนรถไฟชน
เธอก็ตกใจครับรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ลองฟังเพิ่มเติมจากคุณป้าสมัยฮะ
ไม่น่าจะชนมันได้นะเพราะว่ามันต้อง มันกระโดดใส่ว่าอย่างนี้ล่ะ โอ้มันกระโดดใส่ ถ้าอยู่บนรางมันต้องจอดทางนี้มันเป็นเส้นตรง ประมาณ ค่ะค่ะ ว่าเป็นผูกเกี้ยวยาดีแล้วแม่น่ะ เห็นเห็นเขากระโดดเลยบอก
เขาเขาว่าแต่เด็กเด็กมันเห็นปั่นจักรยานนั่นน่ะเออ ก็บ่รู้ว่าคนมาจากไหน ค่ะ เพราะว่า มันก็อยู่ตรงชุมชนแม่ชุมชนเกาจานสามค่ะ บ่มีผู้ใดรู้จักเนาะ บ่มีผู้ใดรู้จักค่ะ
สสำคัญเป็นพ่อค้าขายผักอยู่แถวตลาดริมทางรถไฟ
เขาบอกว่าช่วงก่อนเจ็ดโมงเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ลักษณะท่าทางเหมือนคนสติไม่ดีไม่สมประกอบครับ
รูปภัณฑ์สันฐานที่เขาเห็นกับคนที่ตายตรงรางรถไฟ
เหมือนกันเป๊ะเลยเสื้อผ้ากางเกงสีเสื้อที่ใส่
แล้วท่าทางของคนนั้นตอนที่เจอเนี่ยอาการเหมือนจะเพี้ยนๆนะ
เขามายืนพูดคำว่าขอโทษอยู่หลายครั้ง
แล้วก็สวดมนต์ฟังไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาอะไรครับ
แล้วก็นั่งลงกราบที่ข้างถังแช่ของถังแช่เย็นกราบอยู่แบบนั้นน่ะ
แล้วมารู้อีกทีอ้าวมีคนโดนรถไฟชนตาย
แล้วพอเห็นร่างของผู้ตายโอ้โห ใจหายแวบเลยอะ อืม
มันคือคนเดียวกันกับที่เจอเมื่อตอนช่วงเช้านี่เอง

ซึ่งตำรวจก็ทราบข้อมูลเหล่านี้แล้วนะครับ

เบื้องต้นชาวบ้านยืนยันไม่มีใครรู้จักไม่ใช่คนในชุมชน
อาจจะเป็นคนเร่ร่อนและสติไม่ดี
และกระโดดให้รถไฟชนจนเสียชีวิตอย่างน่าสลดสยอง
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในการประสานติดต่อญาติหรือครอบครัวนะฮะ